มาดูเรื่องของการแข่งขันกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าอันนี้เป็นการแข่งขันโรงเรียน
โรงเรียนไทยรัฐวิทยาเขากำลังจะมีประกวด

เขาก็ไปประเมินโรงเรียนผู้บริหาร
ครูแล้วก็นักเรียนดีเด่นที่จะเป็นตัวแทนภาคเหนือ
เข้าแข่งขันโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศค่ะ

อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สี่สิบหก ดอกคำใต้
ในฐานะประธานกลุ่มไทยรัฐวิทยาล้านนา
ที่มีโรงเรียนไทยรัฐวิทยาในกลุ่มจำนวน ยี่สิบเอ็ด แห่งเนี่ย
เดินทางไปเป็นประธานการประเมินคัดเลือกโรงเรียน
ผู้บริหารครูและนักเรียนดีเด่นประจำปี สองพันห้า
โรงเรียนไทยรัฐวิทยาสามสิบสามบ้านทุ่งพร้าว
ตำบลแม่เสรียงอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ห้องศรค่ะ

ผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา สามสิบสาม บ้านทุ่งพร้าว

โดยผลการประเมินโรงเรียนผู้บริหารครูและนักเรียนดีเด่น
ของโรงเรียนไทยรัฐวิทยาสามสิบสามบ้านทุ่งพร้าวเนี่ย

เพราะที่นี่มีทั้งความพร้อมในสถานที่
บุคลากรศักยภาพในการเรียนการสอน

ทำให้ครูและนักเรียนได้แสดงความรู้ความสามารถได้อย่างเต็มที่

กลุ่มโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศ
จำนวน หนึ่งร้อยหนึ่ง แห่งต่อไปค่ะ